มาดูเมนูที่เกี่ยวข้องกับหอยแครงกันบ้างดีกว่า
ว่ากันว่าเอาไปทำได้หลากหลายแล้วก็อร่อยด้วยกับร้านร้านนี้
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามพร้อมกันเลยครับ
ชื่อเจ๊พานะคะ หอยแครงลวกเจ๊พาวงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งเลยนะคะ
สี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านู้นเปิดเนี่ยขายอยู่ปั๊มน้ำมันศรีเสวตค่ะ
จานละเจ็ดบาทค่อยขึ้นขึ้นมาจนจานละร้อยแล้วค่ะ
พอดีแฟนตกงานก็เลยไปขอตังค์พี่ชายแฟนเขาบอกไม่มีตังค์
อย่างนี้ละกันเอารถคันนี้ไปขายหอยเขาก็สอนน้ำจิ้มมา
พอชิมชิมว่ามันใช้ไม่ได้ทำไมมันขายไม่ดีนะ
สิบโลถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่หมดอีกฉันต้องมาทานเองทุกคืน
ฉันเลยปักปรุงเองได้เข้าที่ปุ๊บว่าสูตรนี้มันเข้ากับหอย

หอยมีเกรดค่ะ มาจากป้อมประจุนหอยไม่มีคาวนะคะที่ร้าน
แล้วก็เอาหอยกลางๆใหญ่ไปก็ไม่ดีมันเหนียว
มีสามอย่างนะคะ มีเลือด แล้วก็สุกกลางๆ

คนชอบเลือดมันก็มีความหวาน
ถ้าเผือกกลางมันก็พอดีพอดี
แต่สุกมันถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มมันคล้ายปลาหมึก

ถ้าเลือดเนี่ยส่วนมากเขาเลือดไม่พอ

บางคนเข้ามาหมอเขาสั่งมาให้กินหอยแคง
เอาเลือดเลือดได้เดี๋ยวจัดให้

เวลาหอยมันแลบลิ้นเนี่ยมันจะคายดินออกมา
เสร็จจากสองชั่วโมงก็ล้างหอยออกมาขาย

ก็ใช้ช้อนทุบแบนแล้วก็เอามาแกะ

ข้างที่มีฟันนี่ใช้เหนียวเอาใช้มือข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ฝาข้างหนึ่ง
น้ำจิ้มมีซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
ไม่มีถั่วนะคะสามรสก็มีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
แล้วก็มีบ๊วยก็มีเค็มเปรี้ยวหวาน
ส่วนมากที่ฉันขายมีชื่อนี่นะสามรสมากกว่า
ความใส่ใจของน้ำจิ้ม แล้วหอยที่นี่ไม่มีคาวด้วย
เห็นลูกค้าเขาพูดกันบอกว่าหอยที่นี่จะอร่อยกว่าที่อื่น
บางคนบอกว่าที่นี่ไม่ต้องใช้มะนาวล้างมือหรอก
ล้างน้ำเปล่านี่แหละไม่มีขาวของไม่ดีฉันทิ้งหมด
มีแต่คนเขาชมว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อย
แม่ค้าก็ใจดีไม่โวยวายไม่อะไรทั้งนั้น
ที่ร้านจะปิดวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพระใหญ่ค่ะ
เปิดบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มนะคะ
วงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งจ้ะ
อย่าลืมมาทานหอยแคงร้านเจ๊ผานะคะ
ไม่ว่ากี่ปีน้ำจิ้มยังยอดเยี่ยมอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
สุดยอดขายแค่เมนูเดียว

ถูกต้องและอร่อยมากมีระดับความสุขให้เลือกแล้วแต่เลย
ฉันเคยไปทานแล้วบอกเลยว่าอยากไปอีก
หอยสดใหญ่ถูกใจแน่นอนนะคะ